มาดูเรื่องของทองคำกันหน่อยนะฮะถูกครับตอนนี้นะฮะ
สามวันที่ผ่านมาลงไปห้าร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชมนะฮะ
อยู่ที่ประมาณสักหมื่นแปดหมื่นเก้าได้นะฮะ
คุณผู้ชมใครจะซื้อทองต้องฟังข่าวนี้กันหน่อยนะครับราคาทองคำวันนี้สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะฮะ
หลังจากเปิดตลาดมาราคาลดลงอีกสองร้อยห้าสิบบาท
โดยทองคำแท่งรับซื้อที่บาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ
ขายออกหนึ่งหมื่นแปดพันห้ามร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำ ทองคำรูปภัณฑ์นะครับ
รับซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบหก บาท ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ
โดยราคาทองคำปรับลดลงต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
หากรวมไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ในการปรับลดลงไปโดยนายธนรัฐพัศวงศ์นะฮะ
ก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกฟิลเจอร์สเปิดเผยว่า
ขณะนี้บรรยากาศการจำหน่ายทองคำแท่งและทองคำรูปภัณฑ์ที่ร้านเนี่ยคึกคักเลยนะครับ
พอทองลดนะประชาชนก็แห่ไปซื้อทองยอดขายเพิ่มขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์
เนื่องจากว่าราคาทองคำในประเทศก็ปรับตัวลงต่อเนื่องต่ำที่สุดในรอบ สิบแปด เดือนนะฮะ
ก็ปีกว่าสาเหตุหลักราคาทองคำที่ปรับลง
เพราะว่ามันมีความตื่นตนกของนักลงทุนกับเรื่องของวิกฤตการค่าเงินลียาอ่า
ค่าเงินลีราของตุรกีที่ต่ำที่สุดนะฮะตกต่ำหนักอย่างมากทีเดียวนะครับ
ทำให้นักลงทุนต่างประเทศนั้นหันมาลงทุนเงินดอลลาร์
ในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยแทนการซื้อทองคำ
เพราะมองด้วยว่าในช่วงเดือนนี้ราคาทองคำแท่งขายออก
โน้มจะลดลงไปอีกประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
ขณะที่นายแพทย์กฤชรัฐฮิรัญยสิริประธานกรรมการกลุ่มบริษัท
ส่งผลให้ทองในตลาดโลกเริ่มขาดตลาดนะฮะเขาบอกว่าหาเศษทองออกมาหลอมได้ไม่พอต่อความต้องการ
ส่งผลให้การหาทองคำที่นำเข้าไทยเนี่ยยากมากขึ้น และย้ำว่าทองคำมีโอกาสปรับลงได้อีก
จากว่าแนวโน้มธนาคารกลางของสหรัฐนั้นจะปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกสองครั้งในปีนี้นะครับ
อะอย่างที่บอกใครสนใจก็ซื้อไปเก็บไว้ก่อนแล้วรอขึ้นสักประมาณ สองหมื่น สองหมื่น ต้นๆเนี่ย
ขายออกก็พอมีกำไรได้บ้าง ก็ต้องรีบนะนี่แอบเช็คอยู่เหมือนกัน
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะกาต้าเข้ามาช่วยตุรกีแล้วนะคะ
ลงเงินทุนไปประมาณ สิบห้าพัน ล้านได้ สิบห้าพัน ล้านเหรียญนะ
ในการช่วยตุรกีให้พ้นวิกฤตนี้ก็ไม่แน่เงินค่าค่าทองอาจจะขึ้นอีกก็ได้ ถูกต้อง